ใครที่ใช้วิธีออมเงินสะสมเงินด้วยการหยอดกระปุกหยอดกระปุกเป็นแบงก์อะโอเคเป็นเหรียญโอเคแต่พอเป็นแบงค์เนี่ยมันขึ้นเชื้อราได้ไง
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเธอใช้วิธีนะคะหยอดกระปุกหยอดแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบ
แต่สิ่งสุดท้ายพอทุบกระปุกออกมามันคือสิ่งนี้ค่ะมีเชื้อราค่ะเกาะอยู่บนธนบัตรเหล่านี้
เธอบอกว่าโหเจอแบบนี้เซ็งเลยอะกี่ปีเนี่ยฮะคุณ
ครึ่งปี ครึ่งปีได้ค่ะเห็นไหมคะแต่คุณผู้ชมเจอแบบนี้ท่านอย่าไปทิ้งนะ
เพราะธนบัตรเหล่านี้ถือว่าชำรุดแต่สามารถไปแลกกับแบงค์ชาติ
ได้ตามกฎหมายเลยค่ะแต่ว่าอาจจะต้องรอนิดหนึ่งนะคะ
นี่แหละค่ะธนบัตรจำนวนมากมีตั้งแต่ใบละ หนึ่งพัน บาท ห้าร้อย บาท หนึ่งร้อย บาท ห้าสิบ บาท ยี่สิบ บาท
อยู่ในสภาพขึ้นราเป็นจุดๆแบบนี้ค่ะถูกรากินเกือบทั้งฉบับเลยนะคะโดย
มีน้องหมูทองกระปุกออมสินวางอยู่ใกล้ใกล้นะคะภาพนี้นี่น้องหมูทองนะคะ
โอ้โหอุตส่าหยอดกระปุกมานานกว่าครึ่งปีตอนแรกตั้งใจว่าจะรอให้เต็มกระปุกแล้วค่อยทุบ
แต่วันนี้ตัดสินใจทุบเอาเงินออกมาจะไปฝากธนาคาร
พอเห็นสภาพเงินเป็นแบบนี้ยอมรับเลยว่าเศร้า
ต่อมานะคะมีชาวเน็ตมาแนะนำขอบคุณชาวเน็ตด้วยนะคะ
ที่มาแนะนำเรื่องดีดีแบบนี้ ชาวเน็ตบอกว่าอย่าเพิ่งซีเรียสอย่าเพิ่งเสียใจไป
ก็สามารถไปแลกกับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงค์ชาติได้
พอผู้หญิงเจ้าของโพสต์เนี่ยได้รับทราบข้อมูลแบบนี้แล้วก็เลยลองทำดูนะคะ
นำธนบัตรเหล่านี้ไปทำตามที่ชาวเน็ตว่าก็เลยกลับมาโพสต์อีกที
อัปเดตว่าตัวเธอเนี่ยนำแบงค์ที่ขึ้นราไปแลกกับธนาคารแห่งประเทศไทยมาแล้ว
เจ้าหน้าที่ให้เขียนใบยื่นคำขอแลกธนบัตรชำรุดใช้บัตรประจำตัวประชาชนสมุดบัญชีธนาคาร
จากนั้นทางธนาคารจะทำเรื่องส่งไปที่แบงค์ชาติให้จึงไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้เลย
เดี๋ยวต้องรอทางแบงค์ชาติอนุมัติเรื่องแล้วธนาคารจึงจะโอนเงินเข้าบัญชีให้
ซึ่งก็ต้องใช้เวลาพอสมควรแต่ทางผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารยืนยันว่า
จะได้ครบทุกบาทไม่เสียค่าธรรมเนียมใดนะคะ
ส่วนที่นำเรื่องมาโพสต์เพราะอยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่เลือกเก็บเงินแบบหยอดกระปุก
ส่วนใหญ่ผมจะหยอดเป็นเหรียญเต็มเลยกระปุกอะ
แต่แต่เหรียญก็มีปัญหานะก๊อฟ แล้วอย่างเด็กเนี่ยเราสอนให้เขารู้จักการออม อ่า
บางทีหยอดเหรียญไปหยอดเหรียญไปหรือว่าเหรียญเนี่ยมันดำครับ
บางธนาคารผมขอไม่อนุญาตไม่เอ่ยนาม อ่า
คือไม่รับนะ ไม่รับฝากเห็นมันดำ
แบบนี้ท่านจะไปสนับสนุนให้เด็กออมเงินทำไมล่ะครับ
อันนี้ผมฝากให้แก้ไขเรื่องของกฎระเบียบด้วย
คือถ้ามันไม่ได้ผิดรูปผิดร่างหรือดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
ว่ามันเป็นเหรียญอะไรอะไรอย่างนี้ผมว่ารับเถอะครับ
แล้วท่านก็ไปหาวิธีแก้ปัญหาเอาเด็กมันจะได้รู้จักออมเงินครับ